มูลที่น่าสนใจจากทางอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ
พูดถึงตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เป็นเด็กนะ
เป็นเด็กนับแปดเดือนตั้งแต่ต้นปีมกราจนถึงสิงหา
มีเด็กติดเชื้อโควิดรวมแล้วประมาณแสนเก้าพันกว่าคนนะคุณ

แล้วก็เด็กเป็นกลุ่มที่บางคนยังไม่ได้รับวัคซีนด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะคือเฉลี่ยต่อวันวันละ สองพัน กว่าคนอันนี้คือที่เป็นเด็ก
แล้วนอกจากนั้นก็มีอัตราเด็กกำพาเพิ่มสูงขึ้น
เพราะว่าพ่อแม่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
ทีนี้แนวทางค่ะในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้
จะไปในทิศทางไหนเดี๋ยวเราฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์กัน

สวัสดีค่ะคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
เรื่องนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่ภาครัฐจะต้องเร่ง

คือปัญหาเด็กติดเชื้อโควิด
และเด็กที่กำพร้าเพราะพ่อแม่ญาติพี่น้อง
ผู้ปกครองเสียชีวิตเพราะโควิด
คราวก่อนก่อนเนี่ยเราเคยเห็นภาพเด็กอายุหกเจ็ดขวบติดโควิด
แล้วต้องออกจากบ้านไปแล้วก็มีรถมารับไปคนเดียวด้วย

คนเห็นก็หดหูใจว่า

ไง
แล้วรัฐบาลควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ยังไง
หลังจากที่ขีดเส้นใต้ไปวันก่อน
ก็มีคนเห็นด้วยเยอะครับว่า
นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่รัฐจะต้องเห็นความสำคัญ

วันนี้ได้ฟังคำตอบจากอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
ซึ่งสังกัดอยู่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
คือคุณสุพัชชาสุธิพล
คุณสุพัชชาเนี่ยให้ข้อมูลให้ตัวเลข
ที่เมื่อกี้คุณน้ำแข็งได้บอกไปคร่าวแล้ว

ตอนนี้เด็กติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นในแต่ละวัน
เฉลี่ยวันละกว่า สองพัน คน
มีเด็กติดเชื้อสะสม
ตั้งแต่หนึ่งมกรามาจนถึงวันที่ยี่สิบสิงหาแล้ว
ตัวเลขท่านดูในจอ หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด คน
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของผู้ติดเชื้อทั้งหมดเยอะนะครับ

นี่เป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลใหม่
แสนกว่าคนแล้วจะทำยังไง
อธิบดีสุพัชชาบอกว่า
ทางกรมได้เร่งช่วยเหลือและเยาวชนเป็นกลุ่มเปราะบางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อีกทั้งได้เพิ่มเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลเชิงรุก
โดยเฉพาะในเขตกอทม ซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม
ได้เสริมทีมเจ้าหน้าที่ เป็นผู้จัดการรายกรณีเออ เป็นผู้จัดการรายรายกรณี
ถ้าฟังตามนี้ก็แปลว่าเด็กหนึ่งคน
หรือเด็กหนึ่งคนที่กำพลาอยู่เดียวดายไม่มีพ่อแม่
ก็ต้องมีการดูแลกันเป็นรายคน
แต่ท่านบอกว่าอาจจะมีการล่าช้าไปบ้างเพราะว่าระบบ
มันมีข้อจำกัดที่ไม่เคยมีวิกฤตรุนแรงเช่นนี้มาก่อน
แล้วก็หลายกรณีต้องประสานส่งต่อหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง
ของผู้ที่คอยรับบริการกับความเร่งด่วนของปัญหา
แต่ว่าพยายามจะปรับการทำงานให้ทันสถานการณ์
มีการผนึกกำลังระหว่างกรมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา
และกรมสุขภาพจิต รวมทั้งองค์การยูนิเซฟ
ตั้งศูนย์ช่วยเหลือเด็กโควิด
เพื่อช่วยเหลือให้เด็กและครอบครัวได้เข้าถึงการดูแลอย่างทันการไม่ตกหล่น ปิดช่องทางแจ้งเหตุผ่านสายด่วน
เปิดช่องทางแจ้งเหตุผ่านสายด่วน
ซึ่งเป็นสวนช่วยเหลือสังคมหรือแอปคุ้มครองเด็ก
หรือที่บ้านพักเด็กและครอบครัวทุกจังหวัด
นี่นี่คือมาตรการที่ทำอยู่
ถ้าทำได้อย่างนี้จริงแล้วอุ่นใจเลยครับ

อธิบดีสุพัชชาบอกว่า
ข้อมูลถึงวันที่ยี่สิบสิงหา
มีเด็กกำพร้าจากพ่อแม่เสียชีวิตจากโควิดแล้ว

แล้วกรมกิจการเด็กและเยาวชนจะทำยังไงกับเด็กกำพร้า

กรมได้เร่งช่วยเหลือต่อเนื่องและครอบคลุมทุกมิติปัญหา
ตั้งแต่ให้คำปรึกษา

อบเงินสงเคราะห์เงินฉุกเฉินหกสิบหกราย
ประสานขอรับทุนและขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานอื่นอีก
รายนี่ยกตัวอย่างที่ได้ทำอะไรไปแล้ว

อยู่ระหว่างติดตามเยี่ยมบ้านเพื่อกำหนดแนวทางการดูแล
นอกจากนี้ทางกรมเด็กและเยาวชนได้ประสาน
ทีมสหวิชาชีพอาสาสมัคร และภาคส่วนต่างๆให้คำแนะนำปรึกษา
เพื่อดูสภาพจิตแก่เด็กและครอบครัวก็ได้จัดเตรียมสถานที่รองรับเด็ก
ที่สัมผัสเสี่ยงสูงที่ต้องดูแลในระหว่างระยะกักตัว สิบสี่ วันทุกราย
ผมถึงบอกว่านี่เป็นข่าวที่ควรจะควรจะสบายใจว่าไอ้ที่เราเป็นห่วงกันว่า
เด็กติดเชื้อแล้วต้องไปอยู่เดียวดายในสถานที่กักตัวหรือป่วยแต่พ่อแม่ก็ไป
เยี่ยมไม่ได้ เด็กยังร้ายเดียงสาเกินไปที่จะไปรู้อะไรต่อมิอะไร
กรมกิจการเด็กและเยาวชนของกระทรวงพัฒนาสังคมแล้ว
ก็อุ่นใจ ที่สำคัญคือ สภาพจิตใจครับ
ไม่ใช่ดูแลกันแต่เพียงวัตถุ ต้องดูแลเรื่องสภาพจิตใจ
และคำว่าให้มีผู้จัดการรายกรณีนั้นเนี่ย ตรงประเด็นเลยครับ
เรื่องนี้ฟังแล้วก็ขอแสดงความชื่นชมไปถึงกรมกิจการเด็กและเยาวชนด้วย
ว่าท่านได้เห็นความสำคัญของจิตใจเด็กที่มีปัญหาเรื่องนี้
ที่จริงก็ควรจะหมายถึงการดูแลเด็กติดเชื้อ
ที่ถูกแยกออกจากพ่อแม่ผู้ปกครองไปในตัวด้วย
อย่างที่ผมบอกเราเห็นภาพที่เวลาเจ้าหน้าที่ไปรับเด็ก
ต้องเก็บผ้าเก็บกระเป๋า เพื่อไปอยู่คนเดียว
เมื่อสองสามวันก่อนมีหมอบางคนเอาตัวเลขการคาดคณีติดเชื้อโควิด

ท่านบอกว่าถ้าตรวจกันจริง จับตรวจกันทั้งประเทศเนี่ย
จะมีคนเกือบครึ่งประเทศคือประมาณสามสิบห้าล้านคน

แต่ว่าพอมาเริ่มต้นสัปดาห์นี้ มีข้อมูลเป็นข่าวดีตามมาจาก
คุณหมอประสิทธิ์วัฒนภา คณะบดีคณะแพทยศาสตร์

ทีนี้เรื่องตัวเลขคนตาย ถ้าไม่นับจากการรายงานล่าช้าที่เอาตัวเอามาบวกเข้าทีหลังเนี่ยนะ
กลายเป็นวันละสามร้อยกว่าวันเนี่ยจริงๆตัวเลขเสียชีวิตรายใหม่ ก็ประมาณวันละ สองร้อย สองร้อยคน
ตัวเลขเหล่านี้คุณหมอประสิทธิ์บอกว่าถ้าดูกันวันต่อวันอาจจะไม่ชัด
ต้องดูตัวเลขเจ็ดวันแล้วเฉลี่ยกันเราจะเห็นว่าเส้นความชันเริ่มน้อยลงกว่าเดิมเยอะ
ใกล้เข้าสู่ระนาบเส้นตรง และเมื่อถึงจุดหนึ่งกราฟก็จะเริ่มกดหัวลง เป็นขาลง
แต่ทั้งหมดเนี่ย คุณหมอบอกว่าองค์ประกอบสำคัญคือ ต้องเร่งฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน
ทีนี้ปิดท้ายก็คือว่าถ้าสถานการณ์เป็นอย่างที่หมอประสิทธิ์ว่า
เอ้าคนทำมาหากิน ผู้ประกอบการทั้งหลาย นักธุรกิจ ที่เขารอ การปลดล็อกอยู่
หมอประสิทธิ์บอกว่าเราน่าจะเซฟพอที่จะคลายล็อก
ทั้งนี้ปลายเดือนสิงหาตัวเลขอาจจะยังไม่ดีแต่อีกสิบสี่วันให้หลังน่าจะคลายล็อกได้
คือหมายถึงว่าหลังจากพ้นเดือนสิงหาไปสิบวันน่าจะคลายล็อกได้ค่อนข้างปลอดภัย
แต่ก็จะเลือกพื้นที่และกิจกรรมให้เหมาะสม มีการติดตามอย่างเข้มงวด
อันนี้ก็เป็นข่าวดีเป็นข่าวดีมาเริ่มต้น
ต้อนรับสัปดาห์ใหม่สองเรื่อง
คือหนึ่งเราได้เห็นความตั้งใจของกรมกิจการเด็กและเยาวชน
ที่จะดูแลเด็กติดโควิดและเด็กกำพร้าที่พ่อแม่เสียชีวิตโควิด
ข่าวดีที่สองคือตัวเลขคนติดเชื้อโควิด
มันไม่น่าจะพุ่งดิ่งไปจนถึงกลายเป็นข่าว
ใหญ่โตเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้ว
วันนี้ก็เอาข่าวดีสองเรื่องมาขีดเส้นใต้

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ ค่ะ